ในช่วงต้นเดือนหน้านะคะเวลาประมาณวันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ
จะเป็นวันสิ้นสุดของเดือนรมดรหรือว่าการละศีลอด
แล้วก็จะเข้าสู่การเฉลิมฉลองฮารีรายอ
ช่วงนี้เองนะคะชาวไทยมุสลิมก็จะมีลักษณะคล้ายๆของงานตรุษจีน
ก็คือการสวมใส่ชุดใหม่ซื้อทองใหม่นะคะ
เป็นการเฉลิมฉลองนะคะสำหรับฮารีรายอ
ซึ่งสถานธนานุบาลในจังหวัดยะลาค่ะก็เตรียมเงินไว้มากกว่า หกสิบ ล้านบาทนะคะ
สำหรับชาวไทยมุสลิมที่จะใช้เงินในช่วงนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ได้วางกำลังเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยค่ะ
พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ผู้บังคับการ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาจัดเจ้าหน้าที่สายตรวจพิเศษค่ะ
แบ่งกำลังออกตรวจสอบย่านการค้าตลาดนัดย่านชุมชนไทยพุทธและย่านที่พักอาศัย
โดยให้ด่านตรวจถาวรและด่านตรวจลอย
เพิ่มความเข้มงวดการตรวจสอบรถยนต์
รถจักรยานยนต์ที่จะเข้ามาในตัวเมืองยะลาอย่างละเอียดนะคะ
โดยมีทั้งการตรวจบัตรประชาชนของผู้ขับขี่
ตรวจใบคู่มือการใช้รถเพื่อป้องกันการก่อเหตุร้ายในช่วงใกล้เทศกาลวันฮารีรายอ
นอกจากนี้นะคะยังให้ประสานการปฏิบัติกับหน่วยกำลังทหารหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ สิบหก
จัดกำลังตรวจสอบเฝ้าระวังย่านการค้าในตลาดสด
เพื่อที่จะสแกนผู้คนและยานพาหนะที่จะเข้าไปในตลาดสดอย่างเข้มงวด
เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการไปจับจ่ายซื้อของ
นำไปประกอบอาหารช่วงเทศกาลวันฮารีรายอที่กำลังจะมาถึงสัปดาห์หน้าค่ะ
ด้านนายเอกชัยหลงสกุลผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองยะลาเปิดเผยนะคะว่า
ช่วงนี้มีประชาชนนำทรัพย์สินมาจำนำจำนวนมาก
เนื่องจากช่วงเทศกาลฮาเรียรายอที่ผ่านมามีการใช้เงินมากกว่าช่วงปกติ
สินที่จะนำมาจำนำส่วนใหญ่ยังคงเป็นทองรูปภัณฑ์
จากได้ราคาดีกว่าทรัพย์สินประเภทอื่นนะคะ
เพื่อรองรับความต้องการในการใช้เงินของประชาชน
และคาดว่าหลังเทศกาลฮารีรายอจะมีประชาชนเข้าไปใช้บริการโรงรับจำนำเพิ่มขึ้นอีกค่ะ